มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีพ่อกับแม่ของเด็กหญิง
วัยแค่แปดเดือนนะครับคือเขาก็มาร้องขอความช่วยเหลือทางคดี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

นี่เป็นจังหวะที่พ่อกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
เด็กหญิงวัยแปดเดือนนะสมมุติชื่อเด็กหญิงบีก็แล้วกัน
พ่อกับแม่น้องบีก็ร้องไห้เสียใจ
แล้วตอนที่คุณพ่อตะโกนต่อว่าเนี่ยคือต่อว่าไปยังครูฝน
เขาชื่อครูฝนอายุสามสิบห้าปี

และเป็นคนที่รับเด็กมาเลี้ยงดู
จนเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปกันตัวพ่อกับแม่เด็กเนี่ย

เขาบอกเอาลูกเขามาเลี้ยงแล้วทำตายได้ยังไงใช่ไหม
ไม่แล้วแต่ว่าเป็นคนให้ลูกเขาไปเลี้ยงใช่ไหม ใช่ฮะ แล้ว

นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ในแฟลต์แห่งหนึ่งที่ตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพปากคลองรังสิตนะครับ
ก็มาตรวจสอบนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ในห้องของครูฝนเนี่ยเจอเด็กหญิงบีนะฮะอายุแปดเดือนนะครับ
ห่อตัวเด็กเอาไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นพบว่าที่หน้าผากของเด็กมีลักษณะคล้ายกับรอยกระแทก
แล้วที่หน้าอกก็มีรอยเล็บด้วยนะฮะ

ครูฝนเจ้าของห้องและคนที่รับเด็กมาเลี้ยงนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา รับเด็ก คนนี้จากแม่ของเด็ก มาเลี้ยงนะ
หลังจากที่เห็นเขาโพสต์เนี่ยหาคนอุปการะ แม่ของเด็กบอกว่าต้องการเงินสามหมื่นบาท
เพื่อเอาเงินไปปลดหนี้ ก็เลยให้ทำสัญญาว่า เดี๋ยวจะให้เงินสามหมื่นบาท
แต่ยังไม่ทันได้ให้เอาเด็กมาก่อนนะซึ่งพ่อของเด็กก็รู้ว่าแม่ของเด็กเนี่ย
ให้เด็กเนี่ยมาอยู่กับตนก็คืออยู่กับครูฝนนะฮะน้องคนนี้ไม่ใช่นะฮะ
เด็กขวามือนั่นคือเด็กที่เสียชีวิตนะฮะ น้องคนนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะ
ครูฝนบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คือสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ครูฝนบอกเธอออกไปทำธุระข้างนอก ก็เลยให้ เด็กหญิงบี อยู่กับลูกสาวของเธอที่อายุสองขวบครึ่ง
แล้วก็ลูกชายบุญธรรมอายุสี่ขวบ เธอยืนยันว่าเธอเนี่ย วางน้องบีวัยแปดเดือนไว้บนที่นอน
แล้วก็มีผ้าห่มวางไว้บนตัวเด็ก แต่พอกลับมาถึงบ้านกลับถึงห้องตรงนี้ ตอนหกโมงเย็น
ออกไปสี่โมงเย็นนะออกไปสองชั่วโมง กลับมานี่เด็กเสียชีวิตซะแล้ว

หนูไปเจอข้อความเขาว่าต้องการ ยกอุปการะ
หนูก็สนใจเขาก็ติดต่อมา
ปกติแล้วถ้าเราเราเราไปสอนหนังสือ
ปกติ หนูเพิ่งไปทำงานที่นี่เอง ไปทำได้กี่วัน เอ่อ
ยังไม่ถึงเดือน แล้วตอนที่เราไปทำงานใครอยู่กับเด็ก
เด็กเด็กเด็กสองคนนี้คือ เขาอยู่ เขาอยู่ได้อยู่
เขาอยู่กันเองเหรอ แล้วก็ถ้าเกิดตอนที่เราไปทำงานเนี่ย
เด็กคนนี้จะอยู่สองคนถูกไหม ก็เฉพาะช่วงนี้ แม่
แม่เด็กเขาบอกว่ายังยังไงนะครับ เขาบอกว่าเด็กชอบเอาผ้าปิดจมูกค่ะ
หนูก็เลยสอบถามเขาว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรไหมทำไมอยู่วันนี้เป็นอย่างนี้
เด็กอายุแปดเดือนครูฝนอ้างว่าแม่เด็กบอกว่าเด็กเนี่ยชอบเอาผ้าปิดจมูก
มาเด็กจะทำได้ขนาดนั้นเหรอแปดเดือน เด็กคงไม่ชอบหรอก
แต่ว่าคือตามภาษาเด็กหรือเปล่าเขาอาจจะเหมือนกับยกมือปัดไป
แต่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลไง คือที่แน่เนี่ยเด็กแปดเดือนเนี่ย
อยู่ลำพังแบบนี้ไม่ได้แน่ ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะค่ะ
โดยเฉพาะที่ปล่อยให้เด็กอยู่กับคืออีกคนนึงอยู่กับเด็กอีกอะค่ะ
คืออีกคนนึงก็อายุไม่เท่าไหร่เองใช่ไหม ดูที่อุ้มสิอะ
เขาอยู่กันเองเหรอ สองคนครูฝนบอก ปล่อยอยู่กับ ลูกเธอเนี่ย
คนหนึ่งอายุสองขวบครึ่ง อีกคนนึงอายุสี่ขวบ ค่ะ
ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเองได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพเนี่ย
มาร่วมสอบถามเด็กแล้วนะ ถ้าครูฝนจะบอกว่าเอ้า ค่ะ
กลับมาเนี่ยกลายเป็นว่าน้องบีวัยแปดเดือนเสียชีวิตซะแล้ว
แต่ร่องรอยที่เกิดขึ้นที่ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ย แล้วพบสภาพของเด็กเนี่ย
มีรอยกระแทกที่หน้าผากที่หน้าอกมีรอยเล็บเนี่ยมันเกิดจากอะไร ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมอีกนะผมว่านะ ใช่ค่ะ
อุปการะยังไง อุปการะอย่างไร แม่ของเด็กประกาศหาผู้อุปการะลูก ค่ะ
เพื่อแลกกับเงิน มันจะเข้าข่ายอะไรยังไงไหม มัน
เอาพูดตรงคนถามอะอย่างนี้ค้ามนุษย์ไหม อันนี้ขายลูกหรือเปล่า นั่นไง
คนถามนะคะ แม่ของเด็กนะฮะเพิ่งอายุยี่สิบนะฮะ อืม
บอกว่าเธอยอมรับว่าเธอเนี่ยมีปัญหาด้านการเงิน
ที่ประกาศโพสต์ในเฟซบุ๊กเป็นกลุ่มเฟซบุ๊ก
เพื่อหาคนอุปการะเด็กก็คือลูกของเธอเนี่ย
เพราะเธอไม่อยากให้ลูกอดนม อยากให้ลูกได้กินนม
จากนั้นพอโพสต์ไปในกลุ่ม ครูฝนก็ทักมาหา อืม
เธอก็กำชับครูฝนว่าเอาน้องไปแล้วเนี่ย
เลี้ยงน้องให้ดีนะโดยขอค่าคลอดกับค่าหนี้สินที่เธอมีอยู่
ตั้งแต่ตอนตั้งท้อง ครูฝนบอกเดี๋ยวจะช่วยให้เป็นเงินสามหมื่นบาท
จ่ายให้ทุกสิ้นเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ก็ไปทำสัญญากันไว้เป็นเวลาสามเดือนจะจ่ายให้ครบ
แต่ครูฝนบอกยังไม่ทันจ่ายเอาเด็กมาอยู่ได้สองวันเด็กตาย
ยืนยันว่าลูกเธอเป็นเด็กร่าเริงดีแปดเดือนแต่เริ่มเกาะยืนได้แล้ว
เพียงแต่ยังไม่คลานไม่มีโรคประจำตัว
นี่ ตอนน้องบี ที่ว่าเกาะยืนได้แล้ว นี่อย่างนี้
แล้วมาเสียชีวิตแบบนี้ได้อย่างไรเธอบอกเธอติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกมาก
พี่เขาทักมาเขาบอกคุยกันในไลน์ค่ะ
เขาบอกเขาเป็นครูแล้วเขาก็ถามหนูว่ามีเงื่อนไขอะไรไหม
หนูก็บอกว่าขอให้เลี้ยงลูกดีดีแล้วก็ขอให้เขาแบบว่ารบกวนช่วย เอ่อ

ไม่ใช่เด็กสองสามเดือนนะคะพี่
คือถ้าจะไล่ให้สุดทางเลยนะ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือ ค่ะ
ก็ต้องเอาให้ชัดว่าว่าน้องเนี่ยคือลูกของใครแปดเดือนใช่ไหม

ถ้าเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่อย่างแท้จริงอันนี้จะได้สิ้นสงสัยกันไป

ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องไปประกาศในกลุ่มเฟซบุ๊คกลุ่มไหน
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่บางทีอาจจะต้องทำงานเชิงลุกแล้ว

แล้วสาเหตุที่ครูฝนรับอุปการะมาทั้งที่ตัวเองก็มีลูกอยู่แล้วสองคนอะ อ่า

แล้วสองคนที่มีอยู่เนี่ยรับอุปการะมาอีกหรือเปล่า
หรือเป็นลูกจริงหรือยังไงเพราะก็เด็กหมดเลย
แล้วคุณฝนอยู่กับใครมีใครช่วยดูแลไหม

แสดงว่ามันมีกลุ่มเฟซบุ๊ก
มีกลุ่มที่เขาจะโพสต์ว่าหาผู้อุปการะเด็ก
แล้วก็เนี่ยเงินสามหมื่นอย่างเงี้ยหลักหมื่น
อย่างเงี้เหรอ ไหนลองเข้าไปดูหน่อยสิ
เรื่องทางคดีนะครับเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหากับครูฝนนะครับ
ในข้อหาทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปี
เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย
ตอนนี้ก็นำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปฐุมธานีเอาไว้ก่อนนะฮะ

ก็ถ้าเข้าไปในเฟซบุ๊กแล้วก็เสิร์ชคำว่าอุปการะเด็กอะค่ะครับ

มีทั้งรับอุปการะเด็กหาพ่อแม่อุปการะเด็ก
มีอุปการะเด็กทอดทิ้งรับอุปการะเด็กบุตรบุญธรรม
แม่ท้องไม่พร้อมเลี้ยงท้องไม่พร้อมมีทางออกรับอุปการะเยอะมากค่ะ
นี่ไง แม่เด็กอายุยี่สิบบอก มีปัญหาทางด้านการเงินไม่อยากให้ลูกอดนม นี่

คำว่าโพสต์ในกลุ่มนี่คือแสดงว่าเขาต้องรู้กันว่ามันมีกลุ่ม

อย่างนี้แล้วเข้าไปนี่คุณรัชพร search search ไปนี่เจอเลยเฟซบุ๊กเต็มเลย

บางกลุ่มก็มีมีสมาชิกหนึ่งพันพันหกเป็นร้อยเป็นสามร้อยก็มีค่ะ
ผมว่าอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วจะเกิดจากสาเหตุอะไร
ใครเป็นคนทำร้ายเด็กให้เด็กเสียชีวิตแล้วนะ
มันต้องขยายผลแล้วล่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ